ก็คือกรณีงาบเงินคนจน
ค่ะ นะฮะเงินที่จำเป็นต้องจ่าย
ไม่ว่าจะเป็นคนไร้ที่พึ่งผู้ยากจน
หรือว่าคนที่ต้องการเงินไปประกอบอาชีพ

ปรากฏว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของหลายพื้นที่
โดยไม่ได้จ่ายเงินให้ประชาชนที่ควรจะได้รับ เพราะว่า
แรกเริ่มเดิมทีไปรู้จากนิสิตที่มาฝึกงาน

พอไปเห็นว่าจะต้องมีการบังคับ

เรื่องนี้ยิ่งสาวยิ่งเจอนะฮะ
จังหวัดแล้วที่น่าจะเข้าข่ายว่าเกิดการทุจริตนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของปปทเองก็ยังวนเวียนตรวจสอบอยู่ทางภาคอีสานอยู่
ที่นครพนมก็มีการพบว่า
ชาวบ้านที่ควรจะได้รับเงินได้เงินไม่ครบ
เขาก็สุ่มตรวจแล้วก็ทางปปทเอง
เขาก็ลงพื้นที่ในการไปนั่งจับเข่าพูดคุยกับชาวบ้านเลยว่า
ตกลงแล้วชาวบ้านครับได้เงินกันไหมเนี่ย
มีคนมาขอให้เซ็นเอกสารอะไรหรือเปล่า
และเงินช่วยเหลือมันถึงมือหรือเปล่า
โดยพันโทกรทิพย์ดาโรธเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม

ลงพื้นที่ตรวจสอบการทุจริตการช่วยเหลือ
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครพนม
พบผู้เสียหาย ห้าร้อยหกสิบสี่ คนใน สิบสอง อำเภอนะคุณ
ในลักษณะของมีการเบิกเงินไปทั้งหมดหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
แต่นำไปจ่ายให้ชาวบ้านไม่ครบตามระเบียบ
พบการทุจริตมากที่สุดในอำเภอนาว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คนถูกโกงนะครับ
จากที่ทีมข่าวลงพื้นที่อำเภอนาว่าก็พบชาวบ้านหลายคน
เป็นผู้พิการที่ขาดการดูแลช่วยเหลือ
บางรายได้รับเงินช่วยเหลือไม่ครบ
โดยนายศรีบานโกสาแสงผู้ใหญ่บ้านบ้านอูนยางคำบอกว่า
ในการช่วยเหลือลูกบ้านของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะ
จะประสานงานผ่านผู้นำท้องถิ่นสองส่วนคือ
การช่วยเหลือแบบกลุ่มคือมีการตั้งกลุ่มเพื่อประกอบอาชีพ
ได้รับเงินปี หกสิบ กลุ่มละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ทางชาวบ้านเองไม่เห็นจะรู้เลยว่าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือยังไง
หรือคิดเป็นรายหัวหรือไม่
อีกส่วนเป็นการช่วยเหลือรายบุคคลรายละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อปี
คนที่เดือดร้อนคนพิการและคนยากจนนะครับ
ช่วยระดับปานกลางนะที่ ว่ายากไร้ก็ให้ระดับยากไร้ให้สูงขึ้นนะครับ อ่า เพราะว่าบางทีมีปัญหาคือบางรายเนี่ยเหมือนแบบนี้เนี่ยแต่ว่าการช่วยเหลือยังน้อยใช่ไหมครับ ครับผม หมายความว่าความหมายว่าคือยังไม่ได้รับการดูแลเต็ม
ที่บอกผู้ใหญ่ ครับผม คนคนมีไหมครับ
ปัญหาคือคนที่ยากจนจริง ๆ แต่ได้รับการช่วยเหลือน้อยแบบนี้มีไหมครับในพื้นที่เรา อืม มีครับ ก็ยังมีอยู่ครับ แล้ว ไม่มีพิการแบบนี้อีกอีกคนหนึ่งก็ขาขาด อ๋อ เนี่ย

โอ้โห คนที่มางาบเงินชาวบ้านไปได้นี้

โดยนางจันทิพย์อุปชัยผู้พิการและยากจน
บอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ได้รับเงินช่วยเหลือแค่ สองพัน บาท

แต่พอมารู้เรื่องของหลักเรื่องของเกณฑ์ที่ควรจะได้รับนะ
คือตามระเบียบจะต้องสามารถได้รับเงินช่วยเหลือ
ละสองครั้งครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท
แต่ปรากฏว่าปปทตรวจสอบไปพบว่า
มีการนำเอกสารชาวบ้านไปเบิกจ่ายเงินรายละ ห้าพัน บาท
แต่ผู้พิการท่านนี้คุณพี่จันทิพย์เนี่ย

เช่นเดียวกับนายดำรงประกิ่ง

อาศัยอยู่ลำพังในบ้านพักที่เก่าสุดโทรม

ก็มีรายได้จากเบี้ยเลี้ยงคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท
โดยในปี หกสิบ มีเจ้าหน้าที่นำเอกสารไปสำรวจ
ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครพนม

เพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง
และเงินส่วนอื่นไปเข้ากระเป๋าใครอยู่นะฮะ
ปปทก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้น
บางพื้นที่บางจังหวัดนะชาวบ้านบอกแบบนี้
ไม่เห็นรู้เลยว่ามีศูนย์ช่วยเหลือศูนย์คุ้มครอง

ไม่เคยได้ยินชื่อศูนย์นี้เลย
เรื่องแบบนี้ก็เลยต้องตรวจสอบกันนะคะ